เรื่องของการขับรถต่ออีกสักหน่อยนึงนะคะ
ช่วงนี้หลายท่านก็เดินทางบางคนอาจจะเพิ่งกลับบ้าน
ในวันนี้ดิฉันว่าช้าอีกสักวันสองวันนึง
ก็เพื่อความปลอดภัยดีกว่าแล้วก็ค่อยไปนะคะ
เพราะว่าอย่างเหตุการณ์นี้ขับรถไปคนเดียวค่ะ
ขับรถคนเดียวในระยะทางไกลจะถึงบ้านอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชม
แต่เหมือนกับสภาพไม่พร้อมอะเนี่ยค่ะ อุบัติเหตุตรงนี้ก็ทำให้ไปไม่ถึงบ้านค่ะ
คุณผู้ชมเสียใจกับครอบครัวแล้วก็ผู้เสียชีวิตด้วยจริงนะคะ
นี่คือเหตุการณ์ช่วงเช้าหกโมงเช้าเลยค่ะสพเพลไปที่จุดเกิดเหตุ
ที่ลำห้วยหลีนะคะห่างจากหมู่บ้านโพนทันสามร้อยเมตร
รถเก่งคันนี้จมอยู่ในลำห้วยค่ะข้างในเป็นศพของนางสาวอุริมา
อายุสี่สิบสามปีเป็นชาวอุดรธานีเสียชีวิตอยู่ในรถ
ข้างในก็จะมีรถก็จะมีกระเป๋าเสื้อผ้าก็คือกลับจะกลับบ้านสงกรานนี่แหละนะคะ
กู้ภัยก็ต้องกู้ร่างขึ้นมานะคะเธอเสียชีวิตเพราะว่าขาดอากาศหายใจค่ะ
ญาติผู้เสียชีวิตให้ข้อมูลบอกว่าผู้เสียชีวิตขับรถออกมาจากจังหวัดระยองค่ะ
นะคะตั้งแต่ทุ่มหนึ่งของเมื่อวานนี้จะกลับมาบ้าน
ฉลองสงกรานกับครอบครัวที่อุดรธานีนะคะที่อำเภอสร้างคอม
คาดว่าก็น่าจะใช้ทางลัดเพราะว่าเลี่ยงรถติดพอใช้ทางลัดปุ๊บไม่ชินเส้นทาง
แล้วเมื่อคืนนี้ก็ขับรถมาคนเดียวทั้งคืนจากระยองอะค่ะก็ขับมาเรื่อย
ก็อาจจะเจอรถติดด้วยนะคะเส้นทางก็ไม่คุ้นชินด้วย
เพราะว่าเป็นทางเลี่ยงไม่ค่อยได้ใช้มันทำให้เหมือนร่างกายมันก็มีความล้า
แล้วขับมาเรื่อยพอหกโมงเช้าเนี่ยมันกำลังง่วงเลย มันได้ที่เลยอะ
แล้วก็จุดนี้ค่ะก็เลยทำให้พลัดตกลงไปเสียหลักพุ่งตกสะพาน
พอรถจมน้ำแล้วไม่สามารถออกมาจากรถได้เนี่ย
ก็ทำให้ขาดอากาศหายใจและเสียชีวิตในที่สุดค่ะ
เป็นอีกหนึ่งข่าวย้ำเตือนนะคะคุณผู้ชมค่ะขับ
รถระมัดระวังดูสภาพความพร้อมทั้งถนนรถแล้วก็ตัวเราซึ่งเป็นคนขับด้วยนะคะ
และขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของท่านนี้ด้วยนะคะ